ค่ะที่เขาก็อยากจะให้หมอปลาไปช่วยเหมือนกันนะคะ
เพราะคนในครอบครัวบอกว่าพยายามจะช่วยทุกทางแล้ว
แต่ทำยังไงก็ไม่หายจากอาการแบบนี้สักที
เป็นผู้หญิงอายุสิบแปดนะคะเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
จะมีอาการแปลกเหมือนกับถูกผีเข้า
คนในครอบครัวใช้คำว่าผีเข้ารายวัน
เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าเขามีอาการเป็นยังไง
นี่ bao nhiêu thì หอย จะใส่จะจับจับไม่ได้ พวกใดเชือกเกี่ยวได้เชือกไม่เท่าใจพอต้มจีเฮียงเนาะ ไปบ้าเพียงใจโตเลยเอ้ย。
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคืออาการของน้องสุ
เด็กสาววัยสิบแปดชาวกัมพูชา
แล้วเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนวันพระใหญ่
วันอสารหบูชา ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เอง
วันโกนเนี่ยอาการจะยิ่งหนักอันนี้คือคลิปเมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ญาติที่ถ่ายคลิปนี้บอกว่าน้องสุเนี่ยจะกรีดร้องโวยวายเป็นภาษากัมพูชา
แปลได้ว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วย แล้วก็มีอาการทำร้ายตัวเอง
กัดลิ้นกัดปากจากคลิปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
จะมีญาติญาติที่เป็นผู้ชายมาช่วยกันจับแรงผู้ชายยังแบบโอ้โห
จับแบบไม่ไหวอะน้องมีอาการแบบนี้เกือบทุกวันคุณผู้ชม
ครอบครัวก็เลยบอกว่าเนี่ยอาการผีเข้ารายวันเกือบทุกวันจริง
แต่ถ้าเป็นวันพระวันโกนเนี่ยอาการจะหนักนะคะ
คืนวันอสารหบูชาช่วงสองสามทุ่มน้องสู่ก็มีอาการแบบนี้เลย
เหมือนถูกผีเข้าร้องไห้จะทำร้ายตัวเอง
แล้วก็พูดออกมาว่ากูไม่ไปจะเอากูไปไหน
เหมือนรู้ว่าทางครอบครัวติดต่อหมอปลาให้มาช่วยปราบวิญญาณร้ายหรือเปล่า
ครอบครัวบอกแบบนี้ค่ะเหมือนรู้ว่าหมอปลาจะไป
น้องก็เลยตะโกนว่าไม่ไปจะเอากูไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ
ญาติบอกว่าคือตอนที่อยู่กัมพูชาเนี่ย
น้องสุเป็นเด็กที่เห็นวิญญาณนะครับ
เห็นมาตั้งแต่น้องเนี่ยอายุสิบสี่
สมัยนั้นมีหมอดูมาทักว่าน้องสุเนี่ยต้องเป็นร่างทรงนะ
แต่ครอบครัวไม่ยอม หลังจากนั้นก็จะเห็นเงาดำอยู่ปลายเตียงบ่อยมาก
แล้วน้องก็จะมีอาการควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วอาการมันหนักขึ้นเรื่อย
ตอนนี้ย้ายมาทำงานที่ชนบุรีอาการไม่ได้น้อยลงเลยนะคะ
พยายามพาน้องสุไปหาหมอดูไปหาร่างทรง
ที่ไหนใครว่าดีเครื่องรางดีไปมาหมดทุกที่ค่ะ
แต่อาการไม่หายญาติพี่น้องบอกว่าไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วอะ
ตอนนี้หมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหม
ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ
หมอปลาก็ไปบ้านน้องฟ้าที่บังละมุงชลบุรีเมื่อสักครู่นี้พอดีนะฮะ ค่ะ
ก็เลยมาบ้านน้องสุด้วยอยู่ที่บ้านบึงนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เจอน้าสาวน้องสุนะ ทีมข่าวเราก็มาด้วยนะครับ
ก็ไปดูที่บ้านกันนะครับ คือตอนนั้นน้องสุเขาก็ดูจะสีหน้าดูแบบหวัดระแวงหน่อย
ดูกลัวหน่อยหมอปลาก็ไปจับมือนะบอกให้มองตา
จะได้สื่อสัมผัสดูหน่อย ว่ามันเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับ
หมอปลาก็ให้ญาติน้องสู่ไปแกะยันที่ติดอยู่ที่หน้าบ้านออก
จะขึ้นไปสำรวจห้องนอน แต่ยังสัมผัสอะไรไม่ได้นะครับ แต่มีช่วงหนึ่งน้องสุเขาแบบดูสั่น
ก็เลยต้องให้ญาติเนี่ยเอาทูบมาทำพิธี นี่ฮะเอาสายสิญจน์ไปผูกที่ศีรษะนะครับ
จับมือ นะกด กลางศีรษะ หมอปลาบอกเรียกวิญญาณแต่วิญญาณไม่ได้ ไม่ออกมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ญาติเขาบอกเมื่อเช้านี่มีอาการมาก่อนแล้วนะบอกอยากกินข้าวต้ม เยอะ
ข้าวต้มหมูกับเหล้ากับเบียร์ปกติไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มเบียร์ปรากฏว่าโอ้โหกินหมดเลย
ถ้ามันมีพลังงานเพราะเข้ามาในบ้านมันยังไม่เจอเรา คือหมอปลาก็ดูหมดนะฮะ ห้องนอนหน้าบ้าน
หลังบ้านนะครับ ที่ตั้งที่เกรงกันว่า จะมีที่ตั้งต้นโพอะไร
พวกเนี้ยแต่ก็ไม่เจอต้นโพนะ มีแต่ป่ารกร้างนี่ก็ให้ที่บ้าน
นะครับ คือทีนี้ป่ารกร้างด้านหลังบ้านเนี่ยแม้จะไม่
มีต้นโพแต่ว่าหมอปลาเนี่ยลองปีนลงไปดู นะฮะ เดี๋ยวดู ค่ะ
ด้านหลังบ้านหน่อยนะครับที่หมอปลาไปดูที่ว่า
น้ำหูน้ำตาไหลผอืดผอมเนี่ย
แสดงว่ามันมีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งลี้ลับอาถรรพ์
หมอปลาบอกอยู่หลังบ้านนี่แหละ

ตอนทำข้าวต้มให้กินหาเหล้าหาเบียร์ให้กินเมื่อเช้า

ตอนนั้นแม่น้องสู่อยู่กัมพูชาติดต่อมาบอก
หมอดูที่กัมพูชาบอกว่าให้ตั้งเครื่องเส้นไหว้หลังบ้าน

หมอปลาก็เลยให้น้องสุเข้ามานั่งยืดขาทำพิธีเรียกวิญญาณ
คือกะว่าจะให้เข้าร่างจะได้สอบถามว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
นะครับ น้าสาวน้องสู่ยืนยันว่าก่อนที่ จะเข้าร่าง
เมื่อวันก่อนเนี่ยคนในครอบครัวพูดตอบโต้เป็นภาษาเขมรนะ
เพื่อให้ผีออกจากร่างหลานสาว
แต่น้องเนี่ยพูดกลับมาเป็นภาษาไทย
ทุกคนก็เลยเชื่อว่าผีที่เข้าน้องสู่คงเป็นผี
ไม่ใช่ผีเขมรอะนะคงเป็นคนไทยนี่แหละ
อยู่ตรงนี้ทรมานไหมเขาบอกทรมาน

มันมาเข้ามันมาไหมมันไม่มา ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่บ่อยอะ ไม่เคยเชิญนะคะ สังเกตดู ลองเชิญมานะ

ต้องเชิญดิ การอะไรออกมาคุยกันเลย อย่าอย่า
ที่เขาไม่มาไม่อยู่กัน

ออกมาคุยออกก็มาสื่อสารกันว่าต้องการอะไรกันแน่ ปกติมันจะมาเข้า
ตอนนี้อาการหายใจปกติไหม

มามืด หมอปลาจับหัวมันก็หายไป คงไม่มาแล้ว
เขาไปบนบ้านแต่หนี หนีอะ

ไม่อยากให้มันมาเข้าร่างหรือว่าไม่อยากให้เกิดอาการแบบนี้แล้วใช่ไหม
เรารู้สึกตัวไหมครับเวลาเวลาวิญญาณมาเข้าដឹងខ្លួនអត់ពេលប្រជុំ?

หมอปลาสุดท้ายฟันทงนะฮะ
เคสนี้วิญญาณหรือว่าผีเข้าสิงแน่นอนเพราะสัมผัสได้
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าผีผู้ชายผีผู้หญิงอะไรยังไง
เพราะเรียกเท่าไหร่ยังไงก็ไม่มา เลยยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะ

เพราะผมก็ไม่รู้ว่าอัคระยันที่เขาเขียนมันหมายความว่าอย่างไร
แต่ เอาเราเอาออกดีฝ่าถามว่าทำไม
คือถ้ามันกันผีได้จริง ผีไม่เข้าน้องหรอก
แต่นี่มันกันไม่ได้มันอาจจะกันออกไม่ได้กันเข้ามั้ง
ก็ฝากบอกนะว่าผีทั้งหลายที่มันเข้าคนตรงนี้มึงอยากกระจอก

ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ในร่างแล้ว เศษเสี้ยวไม่มีแล้วออก ไม่มีครับ
มั่นใจครับ แล้วที่ทางทางครอบครัวเขาต้องทำยังไง ไม่ต้องทำอะไรแค่ คิดดีปฏิ

ไม่ต้องที่แบบไหว้ผีเส้นไหว้ก็บอกแล้วว่า
อย่าไปไหว้ผีมาเลยไปไหว้ยามข้างบ้านเธอ
อย่างน้อยเราเอาของซื้อให้ยามข้างบ้าน

ผีมันไม่ช่วยอะไรหรอกนอกจากซ้ำเติมพวกเรา
คือวันนี้หมอปลายังไงก็ไม่เจอผี
เขาไม่มาเข้าร่างน้องเลยนะครับ
ก็เลยเอาเอาเป็นว่าไล่พวกบรรดาวิญญาณออกจาก
บ้งจากบ้านอะไรไปก็แล้วกันทำพิธีปัดเป่าให้
ให้ของขลังพกติดตัวยึดเหนียวจิตใจไปอย่างหนึ่ง

นี่นะฮะ ส่วนเพื่อนของน้องเนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ
เขาก็เล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ

เขาพูดว่าอยากกินหมู

ก็แค่นั้นแหละบอกว่าอยากกินหมูอย่างเงี้ย

รุนแรงมากแบบวิ่งมาบีบคอหนูเลย

สองมือเนี่ยแต่หนู

ก็มีที่พูดว่าอยากกินหมู

ใช่ หนูก็วิ่งไปบอกพี่ให้ช่วย
น้องสู่ก็ดูดีขึ้นนะวันนี้นะฮะ
เป็นพระที่เธอบอกแม่เนี่ยฝากมาให้
แม่เนี่ยอยู่กัมพูชาไม่รู้เหมือนกันพระอะไร

หมอปลามาวันนี้เขาก็เลยพยายามช่วยเหลือไปนะครับ